ชวนขนลุกนิดหน่อยนะคะเรื่องของอาหารการกินเคยทาน
อาหารที่เรียกว่าคิมบับเนี่ยเป็นอาหารเกาหลีอะ

คล้ายข้าวปั้นถ้าข้าวปั้นอย่างนั้นเคยเห็น
ทีนี้มันต้องใช้อุปกรณ์ที่เรียกว่าเสือไม้ไผ่
นี่ แบบเขาม้วนถูกต้องแล้วก็อัดข้าว เขาม้วนไง

ประเด็นอยู่ที่เสือไม้ไผ่เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ทำเจ้าคิมบับ

อยากให้ดูภาพคลิปนี้โอ้โหวิจารณ์กันให้แซ่ดเลยนะคะ
ว่าเฮ้ยมันสกปรกไปไหมมันสกปรกไปหรือเปล่า
เจ้าเสือไม้ไผ่ที่ใช้ทำกิมบับเนี่ย
ทานโทษนะคะขึ้นราดำปึ๊ดเลย
อ้าวแล้วมันควรใช้เหรอ เออ อ่านี่ไง พี่กล้าทานป่ะ

นี่กำลังรออยู่นะที่เขามีให้ดูไหมว่ามันดำแค่ไหน
นี่เลยค่ะลูกค้าสาวเนี่ยไปซื้อคิมแบบอาหารเกาหลี
แล้วเธอก็เห็นเธอก็เห็นทีนี้เธอก็พยายามที่จะบอกว่า

ขออนุญาตเป็นโอนเงินคืนได้ไหมคะ
แล้วหยุดคอมเพลนตรงนี้ได้ไหมคะ มันมันมันอย่างนี้ได้เหรอน้อง
แล้วแล้วคนต่อไปล่ะลูกค้ารายต่อไป ไม่สงสารเขา ลูกค้าตรงนี้เราในมุมนี้
เราก็ไม่ได้ถือว่าทำสกปรกขนาดนั้นนะลูกค้าแต่ลูกค้าต้องเข้าใจ
ค่ะ ที่บอกว่าไม่สกปรกขอดูหน่อยค่ะ ลูกค้าตรงเนี้ย
คือเราผ่านการทำมาถูกไหมคะ มันมันขึ้นลาค่ะคุณ อันเนี้ย
จริงๆแล้วมัน ใช้มันต้อง เปลี่ยน ลูกค้า เรา อะเอาแอลกอฮอล์มาให้พี่ เอาแอลกอฮอล์มาให้พี่
คือเราก็ไม่ได้เข้าใจว่าลูกค้าต้องการอะไรนะคะ เราไม่พอใจค่ะ
ที่คุณเอาไอ้มูลลี่อย่างนี้มาทำพิมพ์บัตรให้เราอะค่ะ
มันก็ไม่ได้มีเชื้อราติดค่ะ มันเกิดจากสีนะคะ ลูกค้าอะ

สีหรือว่าเชื้อราแต่มันก็ดำนะคุณ

แล้วอันนี้ไปม้วนข้าวปั้นต่อเหรอ

ไอ้เสือไอ้ที่ม้วนข้าวมันเป็นไงปุ้ย
หรือเธอเรียกว่ามูลลี่นะคะ

อยากให้ดูเอาใหม่

ที่ใช้ทำคิมบัตรอาหารญี่ปุ่นอาหารเกาหลีค่ะ

คือลูกค้าเนี่ยลูกค้าไปเจอนะคะว่าแบบเอ้ย

และไอ้ดำที่ติดอยู่กับมูลลี่

ซึ่งเป็นเจ้าของคลิปชื่อว่าคุณนิรมนต์

อยู่ที่ห้างหน้าห้างสรรพสินค้าย่านเพชรเกษมนะคะ
คือพาลูกไปกินอาหารร้านนี้

สั่งมากินกินได้สองสามคำก็อิ่มค่ะ
ตอนที่ลุกขึ้นไปจะไปจ่ายเงิน
ปรากฏว่าเห็นเจ้าอุปกรณ์เนี่ย
มูลลี่หรือเสือไม้ไผ่ที่ใช้ทำคิมบับเนี่ยนะคะ

ถามทางร้านบอกว่าเฮ้ยนี่มันเชื้อราหรือเปล่า

แต่เอาล่ะอยากให้ร้านแก้ไข
รู้ไหมคะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือในคลิปเมื่อสักครู่
ทางเจ้าของร้านเนี่ยคือเหมือนอารมณ์เสียใส่
เจ้าของคลิปอารมณ์เสียใส่คุณนิรมนต์
นอกจากนี้ใช้แอลกอฮอล์เนี่ยเห็นป่ะ
ลักษณะสเปรย์ฉีดพ่นแอลกอฮอล์เนี่ยมาฉีดใส่

นั่นแหละค่ะนี่จังหวะนี้ค่ะ
แต่แอลกอฮอลไม่ได้ช่วยฆ่าเชื้อราหรือเปล่า
ใช่ใช่ค่ะมีคนตั้งข้อสังเกตแบบนี้ด้วยนะคะ
ทีนี้เจ้าของโพสต์บอกว่าอยากเอาคลิปนี้มาโพสต์ไว้
เพื่อเป็นอุทาหรณ์ไม่ให้ร้านอาหารอื่นทำแบบนี้
คือผู้บริโภคเขาอยากได้ความสะอาด
อยากได้สิ่งที่ถูกสุขลักษณะ
เขาก็เลยเอาเอามาโพสต์ไว้แบบนี้นะคะ

แล้วเดี๋ยวนะแอลกอฮอล์มันไม่ใช่สเปรย์ด้วยไหม

เจลทำแบบนั้นได้เหรอไม่ได้นะคะนี่ค่ะ

เปลี่ยนซะสิครับลูกค้าอีกเยอะเลย